เชื่อว่าสิ่งที่หลายคนสนใจอยู่ก็คือเรื่องของสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นในตอนนี้
ใช่ค่ะตอนนี้โควิดนะคะระบาดนะคะ
และวันนี้เองจากการประกาศของสบคตัวเลขเนี่ย
อยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าคน
การเดินทางช่วงสงกรานเนี่ยหลายคนตัดสินใจไม่ไปแล้วนะ
ใช่จากที่วางแผนเอาไว้นะคะก็ต้องยกเลิกกันไปหลายรายเลยค่ะ
ค่ะเรื่องนี้เองนะคะกรมควบคุมโรคยอมรับ
แล้วว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดขณะนี้
เป็นการระบาดระลอกใหม่ในประเทศไทยนะคะ
สบคค่ะเปิดเผยตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ประจำวันนี้นะคะ

มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ราย เสียชีวิตเพิ่ม หนึ่ง ศพค่ะ
เป็นผู้ชายอายุหกสิบแปดปีเป็นชาวจังหวัดนครปฐมนะคะ
ผู้เสียชีวิตติดเชื้อมาจากผู้ป่วยยืนยันไปก่อนหน้านี้
เสียชีวิตจากอาการไตวายและภาวะแทรกซ้อนอื่น

กรมควบคุมโรคยอมรับว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในไทย
เป็นการแพร่ระบาดระลอกใหม่
โดยเริ่มเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมานะคะ
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีระบุว่า
สั่งการให้กระทรวงสาธารณสุขจัดสัดส่วนวัคซีน
ให้ตรงกับสถานการณ์ความเสี่ยงมากยิ่งขึ้น
เพราะตอนนี้เองสถานการณ์การแพร่ระบาดรวดเร็วมาก
ดังนั้นให้พิจารณาจากวัคซีนที่มีอยู่ในปัจจุบัน
และพื้นที่ระบาดในกรุงเทพที่มีมากขึ้น
และเพิ่มจำนวนผู้ที่จะได้รับวัคซีนให้มากขึ้น
ทั้งนี้ขอให้นำวัคซีนที่จะเข้ามาอีกหนึ่งล้านโดส
ไปฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์
ทั้งรัฐและเอกชน รวมถึงอสมที่มีความเสี่ยงสูงทั่วประเทศให้ครบ

คราวนี้มาดูสถานการณ์การแพร่ระบาดเป็นรายจังหวัดกันบ้างนะคะ
ไปที่ชนบุรีค่ะพบผู้ติดเชื้อโควิดวันเดียวหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดราย
ในกลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มก้อนสถานบันเทิงในอำเภอเมืองชนบุรีค่ะ
และยังพบว่ามีผู้ติดเชื้อจากคลัสเตอร์สถานบันเทิงย่านทองหล่อด้วย
ซึ่งการระบาดจากสถานบันเทิงครั้งนี้เพียงสัปดาห์เดียว
ทำให้จังหวัดชนบุรีมีผู้ป่วยสะสมใหม่ สองร้อยหกสิบสี่ ราย
ทำให้ที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชนบุรี
ประกาศปิดสถานบันเทิงตั้งแต่วันนี้จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนะคะ
ส่วนร้านอาหารทั่วไปนั้นยังคงจำหน่ายได้ตามปกติ
และให้นั่งรับประทานได้ถึงเวลาสี่ทุ่ม
แต่ว่าการเดินทางเข้าพื้นที่ชนบุรีนั้นยังคงสามารถทำได้ตามปกติค่ะ
ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะได้ตั้งโรงพยาบาลสนามขึ้นที่ศูนย์ประชุม
และแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษา

เพื่อรองรับผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าที่มีอาการไม่รุนแรง
หลังจากที่พบผู้ป่วยรายใหม่วันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ราย สะสมรวม สามร้อยแปดสิบเอ็ด รายค่ะ
โดยล่าสุดกองพลทหารราบที่เจ็ดได้นำกำลังทหารช่วยกันขนย้ายเตียง
และอุปกรณ์สำหรับการดูแลผู้ป่วย
จากส่วนราชการภาคเอกชนและโรงแรมต่างในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
มาจัดตั้งโรงพยาบาลสนามเพิ่มเติม
จากเดิมสามารถรองรับผู้ป่วยได้ สี่ร้อย เตียงเพิ่มเป็นทั้งหมด หนึ่งพัน เตียงค่ะ
ส่วนเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลนะคะ
เกี่ยวกับไทม์ไลน์ต่างของนายศักดิ์สยาม
ชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะ
มีการเปิดเผยออกมาโดยทำเป็นแผนภูมิลักษณะแบบนี้นะคะ
คนที่ทำแผนภูมินี้คือสสจบุรีรำค่ะ
ทำแผนภูมิรูปภาพเชื่อมโยงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ไปสู่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
พบว่าเจ้าหน้าที่ธุรการหรือว่าหน้าห้องของรัฐมนตรี
ที่สัมผัสคลัสเตอร์ทองหล่อหลายครั้ง
ตรวจพบติดเชื้อวันที่ห้าเมษายน
จากนั้นแพร่กระจายค่ะไปสู่นายตำรวจติดตามอีกห้านายของนายศักดิ์สยาม
โดยตำรวจติดตามตรวจเจอเชื้อวันถัดมาก็คือวันที่ห้าเมษายน
แต่วันเดียวกันนั่นเองนะคะในศักดิ์สยามได้เดินทางไปร่วมงานทำบุญครบรอบ
ก่อตั้งทักพักภูมิใจไทยพบปะกับรัฐมนตรีท่านอื่น
ปะกับสอสอและพบปะกับสื่อมวลชนจำนวนมาก
ก่อนที่จะมาทราบผลว่าตัวเองติดเชื้อโควิดในวันที่ เจ็ด เมษายนค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะไม่ว่าสถานการณ์ในช่วงสงกรานต์ปีนี้เป็นอย่างไร
โควิดยิ่งต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นนะคะ